คุณผู้ชมคะดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ ทีมงานพรรคเพื่อไทยเนี่ย ครับ
เขาก็กำลังลงพื้นที่ไปเคาะตามประตูบ้านเลย
แจกหน้ากากอนามัยให้ทีนี้ระหว่างนั้นคุณผู้ชม
คนที่อยู่ในบ้านพุ่งออกมาพร้อมมีดเลยค่ะเอามีดมาจะไล่ฟันชาวบ้าน
จะไล่ฟันทีมงานพักเพื่อไทยดูเหตุการณ์ตอนนี้กันหน่อยค่ะ

ตอนจับตัวได้แล้วนะ ตอน ที่ อาละวาดเนี่ยถ่ายไม่ทันหรอก เออรวบตัว เรียบร้อย
ต่างคนต่างก็ต้องหนีผู้ชายคนนี้เพราะว่าใช้มีดวิ่งไล่แทงกันหมดเลยนะฮะ
ทุกคนต้องเอาตัวรอดก่อนนะคะทีนี้ตำรวจสอนอท่าพระเนี่ย
จับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้คือนายรณรงค์สุนทรียาอาพร
อายุสี่สิบสองปีมีของกลางเป็นยาเสพติดด้วยก็คือยาไอซ์
น้ำหนักรวม หนึ่งจุดเก้าสอง กรัม มีอุปกรณ์การเสพยา หนึ่ง ชุด
นี่จับกลุ่มได้ที่บ้านหลังหนึ่งในซอยจรรย์สนิทวงศ์
เขตบางกอกใหญ่เนี่ยนะคะเพราะว่าเมื่อวานตอนเย็นเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งว่ามีคนเมายาเนี่ยมีอาวุธมีด
ไล่ทำร้ายชาวบ้านในชุมชนหลังวัดท่าพระก็ไปตรวจสอบ
เห็นนายนรงเนี่ยคุ้มคลั่งไม่สวมเสื้อนุ่งกางเกงขาสั้น
แล้วก็ถือมีดแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็จะทำร้ายชาวบ้าน
จะทำร้ายทีมงานพักเพื่อไทยตอนที่กำลังเคาะประตู
หน้ากากอนามัยเราไปถามประธานชุมชนค่ะ
ประธานบอกว่าได้รับการประสานจากทีมงานพักเพื่อไทย
บอกว่าให้ช่วยเอาอุปกรณ์พวกหน้ากากอนามัย
แจกจ่ายให้กับชุมชนหลังวัดท่าพระหน่อย
พอเดินเท้าเข้าไปนะถึงบ้านหลังหนึ่งเคาะประตูบ้าน
นายรณรงค์อยู่ในบ้านหลังนั้นมาอยู่กับเพื่อนสาว
แล้วเขาพุ่งออกมาคือเหมือนกับคนเมายา
ความมีดมามาไล่ฟันทีมงานมาไล่ฟันชาวบ้านจนหนีกระเจิงเลยนะคะ
ทีนี้พอตำรวจมาถึงตัวนายรณรงค์ก็เข้าไปหลบในบ้าน
ตำรวจเกลี้ยกล่อมอยู่รณรงค์ออกมาเถอะ ครับ
ชั่วโมงกว่าจะคุมตัวได้แล้วก็จับตัวไปที่สอนอท่าพระ
สงบสติอารมณ์นะคะแล้วก็เมื่อตอนสิบโมงที่ผ่านมา
สอบปากคำทางนายรณรงค์แล้วก็มีการบันทึกการจับกลุ่มตัวเอาไว้แล้ว
ปัสสาวะออกมามียาเสพติดฉี่ม่วง

ทีมงานของพรรคเจอแจ็คพอตพอดี ครับคุณผู้ชมฮะ ใช่